อยากไปที่จังหวัดเชียงใหม่มีเหตุสลดใจเกิดขึ้นครับ
หนุ่มนักปั่นจักรยานปรากฏว่าเบรกแตกแหกโค้งตกเหวที่ดอยม่อนแจ่มเสียชีวิตครับ
สลดใจคุณพ่อคุณแม่ผู้เคาะร้ายต้องกอดศพลูกชายฮะ
คุณแม่ร้องไห้แทบขาดใจเป็นเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นกับคุณกริกสุพรรณ
ขันชัยอายุ สามสิบสี่ ปี ปั่นจักรยานเสือภูเขาตกเหว เสียชีวิตตรงนี้ดอยม่อนแจ่มฮะ
อยม่อนแจ่มตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
เจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วไม่ใช่กู้ภัยธรรมดานะ
คราวนี้ต้องใช้เจ้าหน้าที่กู้ภัยทางสูงประเทศไทย
ร่วมกับทางปภหรือป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่เชียงใหม่เนี่ย
ลำเลียงร่างของคุณกริจสุพรรณขึ้นมา
ครึ่งชั่วโมงกว่านะกว่าจะสามารถนำร่างของคุณกริกสุพรรณขึ้นมาได้
เพื่อนของคุณกริ่งสุพรรณปั่นจักรยานรอบนี้ไปกันสามคน
คุณเกรียงไกรโพธิวงศ์คุณเพ็ญวิสา

บอกว่ามาจากแยกทุ่งหัวช้าง
ทุ่งหัวช้างมาตามเส้นทางเชียงใหม่เสมอ
ก็เส้นทางนี้ฮะขึ้นดอยแม่ดอยม่อนแจ่ม

ทำไมทำไมถึงชำนาญแกปั่นตรงนี้ประจำ

แต่ปรากฏว่าพอความประจำมันชินเส้นทาง
พอชินเส้นทางเพื่อนสองคนตามไม่ทัน

มีเสียงชาวบ้านตะโกนโหกเวกโวยวายไปครึ่งภูเขา
ดังขึ้นมามีคนตกเหว
ทั้งสองคนที่เป็นเพื่อนของคุณกริ่งสุพรรณเนี่ยย้อนขึ้นไป
ปรากฏว่าที่ตกเหวตายคุณกิ่งสุพรรณ

ทำให้เพื่อนต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ หน่วยอื่น
มาปรากฏการณ์ก็คือช่วยกู้ร่างของคุณกริกสุพรรณขึ้นมา
เหตุร้ายตรงนี้เนี่ยมันเกิดได้ยังไง
ตามรายงานฝนตกเอ้าเมื่อกี้ถนนมันแห้งนะ
ก่อนหน้านั้นฝนตกถนนลื่นแล้วเบรกอาจจะมีปัญหา
ที่สำคัญเป็นช่วงขาลงลงเขา
ช่วงลงเขาแล้วเป็นช่วงหักศอกด้วย

หนึ่งเบรกอาจจะมีความขัดข้อง

เบรกจักรยานอาจจะมีความขัดข้องและเป็นช่วงหัวโค้งพอดี
ประจวบกับความลื่นของถนนมันหลายปัจจัย
ทำให้คุณกริกสุพรรณเนี่ยหลุดโค้ง
หลุดโค้งตกเหวทำให้เจ้าหน้าที่เองก็ต้องลงไปเห็นไหมฮะ
ลักษณะโค้งเนี่ยม่อนแจ่มมันเป็นอย่างนี้ทั้ง

แล้วเข้าใจว่าพุ่งตรงลงมาเลยตกเหวมาเลยกับเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ
ตำรวจภูทรที่แม่ริมก็เลยบอกต้องเตือน
เตือนนักปั่นจักรยานเตือนนักปั่นจักรยาน
หรือคนที่ขับรถยานผ่านะอื่น
ไม่ชินเส้นทางต้องระมัดระวังและใช้ความเร็วต่ำ ค่ะ
สำหรับคนที่มาดอยม่อนแจ่มตรงนี้นะฮะ
ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ

แล้วปั่นจักรยานสวยมากนะตรงนั้น ค่ะนะคะ